สาวค่ะสาวคนนี้ก็มาแรงเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่
เขาก็ต้องยอมรับนะว่าเธอเนี่ยก็มีดีไม่แพ้ใครเลยนะคะเพราะว่า
แล้วกันอีกหนึ่งคนของวงการแล้วล่ะ
ล่าสุดมีข่าวเมาส์เมาส์แบบมีมูลแน่นเวอร์นะเธอ

เรื่องที่บอกว่าเธอกำลังจะซิลพรีเซนเตอร์คนใหม่
แทนที่ใครรู้ไหมใครคุณแม่ชมพู่อารยาคุณแม่ลูกแฝดสุดแซ่บ
ถูกต้องที่คุณแม่ชมพู่เนี่ยเขาเคยไปเดินเฉิดฉายบนพรมแดงเมืองคาน
ในฐานะพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดังมาแล้วถึงห้าปีติด
แม้ว่างานนี้มาริยาจะยังคอนเฟิร์มแบบไม่ค่อยเต็มปากสักเท่าไหร่
แต่ก็ฝากแฟนให้ติดตาม
ยิ่งดูจากรอยยิ้มบนมุมปากของเธอวันนั้นนะ
น่าจะการันตีได้ว่าอาจจะมีข่าวดี
รอเซอร์ไพรส์แฟนอยู่ก็เป็นได้
เดี๋ยวมีข่าวดีแน่นอนค่ะเธอบอกแบบนี้
ใช่แต่ตัวเธอเองก็ยังไม่อยากพูดอะไรมากนะคะ
แต่ว่าคุณแม่ชมของเราเนี่ยก็ไปเยือนที่โน่นมาตั้งห้าปีติดแล้วนะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าดาวรุ่นใหม่ที่อาจจะไปเฉิดฉายบนพรมแดงก็เป็นได้
ที่เป็นแฟนของมาริยาก็ต้องรอติดตามข่าวดีของเธอว่าจะใช่ข่าวนี้หรือเปล่า